มีประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งวันนี้ก่อนประชุมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ก็ได้ไปสักการะพระแก้วมรกฏที่วัดพระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็มีเครือข่ายเกษตรกรชาวนาเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมแห่งชาติมาให้กำลังใจด้วย
มาพร้อมกับร่มนะฮะพอกางร่มเนี่ยภาคเหนือต้องกางจ้อง
มีข้อความว่าจะไปกักบอกฮักลุงตู่
เราก็ถามทีมงานของเราที่อยู่ที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่

เพราะฉะนั้นจะไปกักบอกฮักลุงตู่ก็คือ

ว่าจะไปหรือว่าไม่ไปหรือยังไง

ภรรยาแหลงใต้ใส่ ใช่

จะไม่เกิดอะไรขึ้น
จะพยายามเดินทางไปหาประชาชนทุกพื้นที่
และทุกพื้นที่ต้องไม่มีความแตกแยก
อกจากนี้ก็ยังได้หยอกล้อกับเด็ก
ที่มารอให้การต้อนรับด้วยนะ
ก็บอกเด็กก็โหนต้นไม้กันบ่อยนะ

ดูกิ่งที่มันแข็งแรงนะ

อืมโอเคนะครับ อ่าโอเคขอบ

นายกก็เดินทางไปประชุม

แต่ว่ารัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยนั่งรถทัวร์ไป

ก็ท่ามกลางเสียงเพลงสะพาน

ที่มารอให้การต้อนรับนะครับ

คอรมอพลเอกประยุทธ์นะครับ

โดยบอกว่าเดี๋ยวจะปลดล็อก

สามารถทำกิจกรรมได้
โดยในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน

เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคการเมืองด้วย
ก็คงจะรับฟังอะนะ นั้นต่างคนต่างฟังผมก็จะทนผมก็จะฟังให้มากที่สุดนะท่านก็พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะกับการเลือกตั้งนะไม่ใช่พูดในทำนองที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นมันมันเกิดความวุ่นวายสับสนโอลหม่านเพราะว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของการเปิดรายชื่อผู้เสนอตัว

พักไหนเสนอไปก็ว่าไป
ในส่วนพักอื่นจะเสนอใครก็ว่ามา

ถ้าผมจะเข้าไปเกี่ยวข้องทางการเมือง
มันก็ว่ากันอีกทีนะอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนที่ประชุมคอรมอที่เชียงรายวันนี้นะครับ

โครงสร้างพื้นฐานสี่โครงการ
ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ

แล้วก็หากรวมกับโครงการรถไฟความเร็วสูง

ที่ได้รับการอนุมัติไปก่อนหน้านี้ด้วย

รวมกันกว่า หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท

ให้ทุกกระทรวงทุกจังหวัดเข้าไปดูปัญหา

สื่อโซเชียลมีเดียของนายมนตรี

ที่ร้องเรียนมาเนี่ยเกิดการแก้ปัญหา
ให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงที